คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์ของคุณตาคุณยาย
เป็นคู่รักกันมาใช้ชีวิตร่วมกันกว่าห้าสิบปี
แต่ทีนี้ครับเท่าที่ผ่านมาคุณตาทำร้ายร่างกายคุณยายอยู่บ่อยครั้ง
ครั้งล่าสุดชาวบ้านเห็นทนไม่ได้
ชาวบ้านแจ้งความกับตำรวจให้มาช่วยคุณยายหน่อย
นี่สงสารคุณยายนะเพราะเขาบอกว่าคุณยายเนี่ยโดนต่อยเกือบทุกวันเลยค่ะคุณ
แต่สุดท้ายความรักของคุณตาคุณยายจะจบลงอย่างไร
เพราะว่าล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา
คุณยายเปิดเผยข้อมูลแล้วว่าหลังจากนี้
ยายจะอยู่กับตาอีกไหม คุณสนใจไหม
ข้อมูลตรงนี้ว่าคุณตาจะทนอยู่กับคุณยายอีกไหม
หลังจากที่อยู่กันมาเกือบทั้งชีวิตแล้วคุณ
นี่แหละครับสภาพของคุณยายอรวรรณกิ่งศรีดาอายุ หกสิบห้า ปี
คือคุณยายถูกสามีทำร้ายโดยใช้ไม้ตีที่ศีรษะจนหัวแตกนะครับ
นอนอยู่ในสภาพเลือดอาบเลยคุณ
อยู่บนรถเข็นริมถนนบ้านหนองม่วงหมู่สองตำบลหนองตาด

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันประถมพยาบาล
รีบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องไปถามใครถามคนทำร้ายสิคุณ
นี่ฮะคุณตาท่านนี้ครับคุณตาวัยหกสิบเก้าปี
คุณตาพยุงศักดิ์กิ่งศรีอา
คุณตาก็เล่าเรื่องราวชีวิตระหว่างตากับยายให้ฟัง

เรื่องความรักก็ต้องรักกันแหละ

อยู่กินกับภรรยาคุณยายที่บาดเจ็บมานานกว่าห้าสิบปี
รับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตาก็ทำร้ายยาย
นี่ยอมรับกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราเสียงอ่อยแบบนี้เลย

ผู้สื่อข่าวก็ถามเป็นประจำไหมตา
ก็ยอมรับก็ทำเป็นประจำเหมือนกัน
เพราะว่ายายพูดมากแต่ที่ยอมทนอยู่ก็เพราะรัก
นี่ตาบอกแบบนี้ก็อยากอยู่ร่วมกันจนตายจากกันไปข้างหนึ่งแล้วครับ
และเหตุที่ทำร้ายร่างกายภรรยาครั้งล่าสุดเนี่ย อารมณ์ของตาเนี่ยมันชั่ววูบ
คือตาเองก็เบื่อตัวเองรำคาญตัวเองเหมือนกันเจ็บออดแอด
เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีมันหงุดหงิดตัวเอง

แล้วเมื่อกี้ที่เห็นยาวไม้ไผ่นั่นคืออะไรอะคะ
ใช่ฮะไอ้ไม้ไผ่นั่นแหละที่เอามาตียาย
เออนะครับตาพยุงศักดิ์สัญญาบอกว่าหลังจากนี้
จะไม่ทำร้ายร่างกายภรรยาอีกแล้วนะฮะ
ครั้งล่าสุดมือลั่นลั่นแรงไปหน่อย
คว้าเอาไม้ไผ่ไปตีหัวยาย
โดยไม่คิดว่ายายจะได้รับบาดเจ็บขนาดนี้โถเมียจ๋า
นี่ในใจในใจคุณตาพูดแบบนี้โอ้เมียจ๊ะ
ขณะชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าตาทำร้ายยายเป็นประจำ
ส่วนใหญ่ก็จะชกนะชกคุณยาย
ชาวบ้านก็เห็นชินตาแล้วตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่านั้นนะฮะ
แต่ก็เล่ากันปากต่อปากหรอกคุณตาเนี่ย
คุณแจกแว่นตาเมียวันละข้าง
คือตาเขียววันละข้างบางวันก็ขังซ้ายโดนชกไปทีนึง
บางวันก็ข้างขวาโดนชกไปทีนึงอย่างนี้ค่ะ
ฮะตาจะเป็นเขียว ม่วงอยู่แบบนี้ตลอดเลย
แล้วก็คุณตาเนี่ยสัญญานะบอกจะไม่ทำอีก

เพราะคิดว่าคุณตาจะต้องทำร้ายภรรยาอีกแน่นอน
ถ้าภรรยาออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ทีนี้ครับล่าสุดนายธานินกิ่งศรีดาอายุสามสิบเก้าปี
ลูกชายของคุณตาคุณยายคู่นี้นะครับ
ก็ได้ไปรับแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะ
มาพักฟื้นคุณที่บ้านโพศรีศุกร์ตำบลอีสาน
ซึ่งเป็นบ้านของลูกชายบ้านของนายธานินนี่แหละครับ
แล้วก็เปิดเผยข้อมูลกับทางผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ
บอกว่าแม่หัวแตกคุณหมอเย็บสองเข็ม
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายต่อหลายแห่งเลยนะฮะ
ขอบตาช้ำจากการถูกชกจากการถูกพ่อของเขาแจกแว่น
แม่เนี่ยตาช้ำไปหมดเลยนะฮะ
ส่วนแม่เนี่ยจะอยู่กับผมหรือจะกลับไปอยู่กับพ่อเนี่ย
ผมไม่ขัดใจแม่นี่ลูกชายบอกแบบนี้แต่จะขอให้
ษาตัวแม่ให้หายก่อนนะครับส่วนจะกลับไปอยู่กับพ่อหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ขัดใจเพราะพ่อกับแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันมานานแล้วส่วนลึกนะผมก็ไม่อยากให้พ่อแม่เนี่ยทะเลาะกัน
ถ้าพ่อปรับตัวได้ก็อยากให้พ่อปรับ
เพราะว่าทั้งพ่อเองก็อายุมากแล้ว
แม่เองก็อายุมากแล้วนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราคุยกับคุณยายคุณ
คุยกับคุณยายอรวรรณคุณยายบอกแบบนี้
บอกว่าที่ผ่านมานะยายก็โดนทำร้ายจนมันชินซะแล้ว
ชินทั้งกายชินทั้งใจ ยายบอกแบบนี้คุณ ค่ะ
หนักสุดเคยโดนมีดฟัน
ที่ผ่านมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันนะ สี่สิบห้า ปี สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ย
ยายก็พยายามจะหนีไปบ้างคุณ
หนีไปให้พ้นจากไอ้เวรกรรมอะไรตรงนี้ยายเล่านะ
ไกลสุดไปถึงจังหวัดราชบุรี
แต่สามีก็ตามกลับมาง้อขอคืนดี

กระทั่งสารจำคุกมาแล้วสั่งจำคุกมาแล้ว
เมื่อออกมาก็หยุดทำร้ายยายได้สองปี
แต่ก็ทำมาอีกครั้งแล้วครั้งเล่า
จนกระทั่งมาถึงครั้งนี้นะครับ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
เอาจากใจเลยนะก็รักก็ผูกพันกันมานาน
หรือยายก็เกาหัวนิดนึง

หรือยายจะเป็นโรคที่ถูกกับหมัดก็เป็นได้นะ

คุณยาย มีโรคนี้ ด้วยเหรอโรคที่ถูกกับหมัดไปต่อ ไม่ถูก

เขาจะมีอะไรนะไอซาดิตกับมาโซคิส
ว่าแบบคนนึงชอบทำร้ายคนนึงชอบถูกทำร้าย

คุณตาพูดกับนักข่าวพูดกับคนไทยทั้งประเทศแล้วนะ

สัญญาแล้วว่าคุณตาจะไม่ทำร้ายคุณยายอีก

เดี๋ยวนักข่าวของเราจะแวะเวียนไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย
ไปดูซิวันนี้คุณยายใส่แว่นหรือเปล่า
หวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะคุณตา
งั้นโรคที่คุณยายว่าเดี๋ยวรักษาไม่หายนะ
ถ้าไม่เริ่มที่คุณตา ใช่ค่ะ